ทุกผู้ชมครับที่ระยองนะครับมีคนร้ายใช้มีดไปจ้วงแทงเจ้าของร้านขายของชำ
จนบาดเจ็บนะฮะต้องเย็บสิบสองเข็มนะฮะแต่ทีนี้ที่จ้วงแทงเข้าไปเนี่ยเข้าลำคอนะครับ
เจ็บสาหัสเลยนะครับอ่าตอนนี้ถูกจับตัวได้แล้วนะครับอ่า
แต่สาเหตุก็ยังไม่แน่ชัดว่าทำไปเพราะอะไรเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดที่ร้านก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
เป็นร้านขายของชำที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง คนร้ายใส่เสื้อสีดำสวมหมวกกันน็อก
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามาข้างใน แล้วก็จะเห็นเจ้าของร้านนะครับ
อายุหกสิบสองแล้วฮะชื่อนางสมศรีมหาเขตอยู่คนเดียว
เดินเข้ามาก็จะทำร้ายเขาดื้อเลยอย่างนี้
นี่แทงเข้าไปแล้วนะครับ เข้ามาจับแขนใช้มีดปลายแหลมที่เตรียมมาแทงเข้าที่ลำคอของเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็บาดเจ็บนะฮะตอนที่เขาเห็นมีดเขาก็พยายามใช้มือข้างซ้ายแย่งมีดด้วยนะ
มือก็เจ็บไปอีกฮะเพราะว่าถูกบาดนะครับคนร้ายก่อเหตุเสร็จก็ออกจากร้านไปอย่างใจเย็นขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ลูกชายของผู้บาดเจ็บบอกว่าตัวเองทำงานอยู่แล้วได้รับโทรศัพท์จากแม่ว่าถูกทำร้ายก็รีบขับรถมาที่บ้านพาแม่ส่งโรงพยาบาล
แม่มีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่คอด้านซ้ายเย็บสิบสองเข็มนิ้วมือด้านซ้ายเย็บสี่เข็มคืออาการตอนแรกเนี่ยสาหัสแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่ง
ทำร้ายเขาแล้วมันก็ไม่ได้อะไรไปนะมันก็หลบหนีไปเลยนะครับตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับคนก่อเหตุชื่อนายณทีทองวัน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
ใบมีขวดเหล้าขาวสี่ขวด เต็มที่เลย
จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุก็จอดอยู่
วกกันน็อกสีดำที่ใส่ก็ยังอยู่ในตระก้านะครับ
มีดที่เป็นหลักฐานนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ส่วนพ่อของผู้ก่อเหตุนะครับ
ว่าลูกชายชอบกินเหล้าขาวฮะไปซื้อเหล้าขาวที่ร้านของนางสมศรีเป็นประจำนะความจริงอะไปซื้อร้านนี้ประจำตอนนี้แจ้งข้อหาก็คือ
ทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของการพยายามชิงทรัพย์
ก็แจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวรอคนเจ็บให้การได้ค่อยสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง